ข่าวกีฬาวันนี้ค่ะก็จะไปเริ่มกันที่เรื่องการแข่งขันฟุตบอล
เกมนี้เหลือ เก้า คนในสนามแต่ว่ายันเสมอกับแชมป์เก่าไปแบบสุดมันเลยค่ะ โตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเก้า นัดเปิดฤดูกาล
จบครึ่งแรกก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ
ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ

วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแปรหนีตัวศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไป
ประตูต่อศูนย์ชลบุรีขึ้นนำก่อนค่ะ
นาทีที่หกสิบสองชลบุรีมาเหลือผู้เล่นสิบคนนะคะ
เมื่อนัทพงศ์ เปภาสค่ะ
โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม

จากการยิงของสุรชาติ สุภโชคสารชาติค่ะ

และบุรีรัมย์ก็มาได้ประตูขึ้นนำนาทีที่หกสิบ
จากสุภโชคสารชาตินะคะที่ชาร์จที่เสาแรก
มาได้ประตูตามตีเสมอสองประตูต่อสอง
จากเกิกฤทธวีการค่ะ

คูเลียนอาเมด้าของชมบุรีค่ะ
ไปตัดฟาวพันศาเหมวิบูรณ์ก็ถูกไล่ออกอีกคนนึง
แต่ว่าเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะคะ

แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนค่ะ

เป็นสมุทรประการที่ขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะจาก
การยิงของพิชชาอุทราค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเชียงใหม่ก็มาตามตีเสมอได้นาทีที่ ยี่สิบเก้า จากเอฟสันนะคะ
ตวัดยิงกลับหลังค่ะ และสมุทรปราการค่ะ
ก็ขึ้นนำอีกครั้งจากธีรพลเยาะเย้ยนาทีที่หกสิบเก้า
หลังจากนั้นเกมก็แลกกันสนุกนะคะ แล้วก็เป็นเชียงใหม่ตามตีเสมออีกรอบนาทีที่ เจ็ดสิบสาม
จากมุตฟาอาซักซอยค่ะ
ช่วงท้ายเกมนะคะนาทีที่แปดสิบสองค่ะ
เป็นสมุทรปราการที่ได้ลูกเตะมุมนะคะสุดท้ายบอลมาเข้าทางอาริส
ซาริโฟวิชโหม่งเข้าไปให้สมุทรปราการชนะไปสามประตูต่อสอง
ประเดิมเก็บสามคะแนนในนัดแรกของฤดูกาลค่ะ
ค่ะแพ้นครราชสีมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ประการซิตี้กับเชียงใหม่เอฟซีก็อย่างที่ทราบกัน
สาม ประตูต่อ สอง สมุทรปราการซิตี้ชนะค่ะ
สองคู่ค่ะเมืองทองยูเนเต็ดจะเจอกับพีทีประจวบนะคะ
แล้วก็สุโขทัยเอฟซีเจอกับแบงคอกยูเนเต็ด
ส่วนเวลา สิบเก้านาฬิกาเชียงรายยูไนเต็ดเจอกับการท่าเรือค่ะ